คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ไปเจอนักร้องดังยุค เก้าสิบ พี่อู๋ธนทรเจ้าของบทเพลงฮิต
เธอหัวใจกระดาษ
เบาก็ทีมงานขอน้ำขิงหน่อยค่ะ
เบา ทำไมมันต้องแหบขนาดนี้อะ
ไม่ไงตำนานต้องแบบเสียงแหบ
พี่อู๋เขากลับมาเสียงแหบแบบนี้ไหม เพลงเขาดังเหมือนกัน
เขาเป็นโควิด แป๊บนึงขอน้ำสักแก้วนึงได้ไหมเมื่อกี้
เขาไม่ได้เป็นโควิด
พี่อู๋เนี่ยดีใจดีนะคะบอกกับเราค่ะ
ที่แรกเลยว่าตำนานหัวใจกระดาษนะกำลังคืนชีพอีกครั้งเพราะว่าอะไร
ปลายปีนี้ค่ะพี่อู๋เนี่ยจะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งนะคะ
พร้อมผองเพื่อนค่ะอู๋ธนทรและผองเพื่อน
แล้วก็ยืนยันเลยว่ายังไม่ทิ้งวงการนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังรับงานเป็นดีเจเปิดแผ่นอยู่บ้างนะ
ส่วนเรื่องงานข่าวดีค่ะหลังพี่อู๋เนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานแฟนสาวพี่เก๋า
คบกันมา สิบห้า ปีแล้วไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ

ล่าสุดค่ะเคาะวันจัดงานแต่งแล้วนะ
เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนในธีมชุดสีดำ
ฮะ งานแต่งชุดดำเหรอ ทำไม
เขาแบบชาว rocker แบบร็อกร็อกไงเออ อ๋อ
อันนี้พี่อู๋พี่เก่านะบอกว่าไม่ต้องตกกระใจนะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยใส่สีอะไรก็ได้ดิฉันไม่ถือหรอกค่ะ
ส่วนธุรกิจโรงเรียนสอนดนตรีที่พี่อู๋ทำกับพี่เก๋านะคะ

เราไปฟังสัมภาษณ์บ่าวสาวคู่นี้หน่อยนะจ๊ะ

หัวใจกระดาษก็เร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์แน่ๆครับใช่

หัวใจจะไม่เป็นกระดาษแล้วเป็นอะไรอะพี่ตอนนี้
หัวใจไม่เสริมยาเหล็กนั่นของพี่เอกสรพงษ์ฮะรับรับรับรับ

ธันวาก็มีพี่ทัศน์ มี บาซูมี แรปเตอร์อะไรเงี้ยครับ
มีพี่โดมไหม อ่า แก๊งแดนซ์
แก๊งแดนเขาจะมาเปิดเปิดเปิดฟลอร์ก่อน

สอง สิบเอ็ด ปีสองสอง สองสองก็ พฤศจิกานี้
เรียกว่าเป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้ดีกว่าครับ อ๋อธีมเติมต้องเจ้าสาวอะเต็มสูตรอะไรอย่างงี้ไหมคะ ธีมดำ
จิมสีดำครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่าไป คิดว่ามันใช่ไม่ดอกมันไว้ พี่ ได้เหรอ ได้เนาะมันมันเป็นแบบรุ่นใหม่แล้ว ใช่ ก็แบบอยากให้ทุกคนแบบมา
กันมากกว่าในวันแบบวันดีๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้น่ารักมากเลยเรา

เซอร์ไพรส์มากนะแฟนพี่อู๋เขาสวยมากเลย
รู้เลยว่าทำไมชื่อพี่เก๋าบุคลิกดีมากเลยคุณผู้ชม

งานวันจริงของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ